คุณผู้ชมครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้ที่เกริ่นไว้เมื่อช่วงก่อนเบรกเนี่ยฮะ
มาบอกว่าจอมขมังเวทชื่อดังเนี่ยนะครับมีการหลอกทำพิธีครับ
เดี๋ยวจะถอนมนต์ดำให้แต่วิธีการผู้หญิงเขาบอกว่าก็คือว่า
ล่วงละเมิดทางเพศนะฮะมีเพศสัมพันธ์อะไรต่างค่ะ
แล้วก็หลงเชื่อไปหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมาปฏิเสธแล้วเนี่ยนะครับ
คุณเดียครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับเปิดใจ บอกว่าที่ปักใจเชื่อเนี่ยนะครับ
ญาติทำของใส่ นะครับปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับหน้าตาหมองคล้ำ
ไปดูดวงครับหมอดูทักตรงกันนะครับจึงไปหาข้อมูล ในโซเชียลนะครับ
ก็เจอชื่อจอมขมังเวศชื่อดังครับจบวิชาศัยศาสตร์จากประเทศเพื่อนบ้าน
โดยเชื่อว่าจะถอนคุณสัยได้นะครับแปดสิงหาคมตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
ไปพบที่ตำหนักแถวดอนเมืองนะครับอ้างว่าทำพิธีทางศัยศาสตร์
ให้มีการเปลือยกายทั้งตัวลงเสน่ห์ด้วยน้ำมันแล้วก็จะหายครับ
แต่ปรากฏว่าจอมขมังเวศนี้ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ถอนคุณสัยอะไรก็ไม่ได้
แถมยังรู้สึกเหมือนมีเข็มมาจิ้มตามร่างกายครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือ
หลงเชื่อไปทำพิธีหลายต่อหลายครั้งล่าสุดครับเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
กว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็โอ้โหถูกหลอกมาก็ต้องนานแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ถอดเสื้อลงก็เห็นหมดทางร่างกายค่ะ
คือเราก็คือแก้ผ้าร่อนจ้อน ขออนุญาตตัวเขาเหรอฮะใช่ใช่
ตัวเขาก็แก้ด้วยค่ะ แล้วเขาทำไงต่อฮะ
ก็นั่งแล้วก็มีเหมือนประมาณ เป็นไม้อะค่ะแล้วก็แตะ อ่าทามันเนี้ยค่ะ

ครับแล้วได้มีการร่วมเพศกันไหมขออนุญาต ค่ะ
ยินดีหรือเราขัดขืนไหมหรือเราเต็มใจไหมเอางี้ก่อน
ไม่ต้องการค่ะแต่ว่าต้องการให้หายค่ะแต่ว่าไม่ได้
คือเขาหว่านล้อมเราใช่ไหม เราเชื่อว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเป็นการถอนของจริง ๆ ถูกไหม ก็เชิง ค่ะค่ะใช่ เนี่ยครับล่าสุดคือพระท่านช่วยนะฮะโดยพระอาจารย์ออสนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ที่ปทุม

ก็มีการเสกน้ำมนต์ครับให้กับนางสาวเดียนะแล้ว

ของจริงไหมถ้าเกิดว่าโดนของเนี่ยจะอาเจียนออก
มาทันทีอะเดี๋ยวมีคลิปช่วงนั้นให้ดูฮะ
กินให้หมด ถ้าไม่ไหวถ้ากินได้หมดก็ไม่มีอะไร กินไปเรื่อยๆ ให้หมดให้หมดให้หมด หายหมดแล้ว กินให้หมดเลย แกมใจความขังนะครับ
ท่าทางจะอาเจียนไหมลูก ก็ผะอืดผะอมนิดนึงค่ะ ใช่ คืออย่างนี้ครับเอ่อเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับคือเรามีการ
เบลอภาพไว้เนี่ยนะฮะแต่ว่าทางคุณเดียเนี่ย
สีหน้าก็เริ่มแดงมีอาการผอืดผอม
พระท่านก็ยืนยันบอกว่านางสาวเดียครับท่าทางปกติไม่ได้โดนของนะครับ
ถ้าคนโดนของจะไม่กล้าสบตาไม่มีแววตาแบบนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับนางสาวเดียนั้นมาจากอาการจิตตกครับ
เพราะว่าชอบไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์นะครับ
แล้วอาจจะเกิดการอยากลองของครับ
ไม่น่าจะโดนของถ้าโดนของเนี่ยคือน้ำมนต์ขนาดเนี้ย ถ้า
กายและจิตใจ มันดูไม่
ได้เลยนะ นะครับคุณเดียบอกว่าดื่มน้ำมนต์แล้วครับ
รู้สึกตัวเบาเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะครับอาการเจ็บตามตัวบางลง
ก็เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์อันนั้นไม่เป็นไร
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลทีนี้ จอมขมังเวทชื่อดังเนนแอร์เนี่ยนะครับปฏิเสธว่า
ไม่ได้มีการทำพิธีถอนของในห้องส่วนตัวครับไม่ได้ให้มีการแก้ผ้าไม่มีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
การทำพิธีของตนนั้นทำในพื้นที่โล่งแจ้งมีลูกศิษย์เป็นพยานทุกครั้งครับ
เรื่องดังกล่าวถูกใส่ร้ายทำให้เสียชื่อเสียงหากอีกฝ่ายเนี่ยมีหลักฐานก็เอามาเปิดเผยครับ
อย่ามากล่าวหาลอยๆแบบนี้ครับ